คุณผู้ชมคะจากออนไลน์ที่มีการไปแชร์คลิปนะคะ
มีคนไปเรียกแท็กซี่แล้วก็แท็กซี่ไม่ยอมกดมิเตอร์ค่ะ
แล้วก็เก็บค่าโดยสารต้องเรียกว่าโหดมากเลย
ก็ปรากฏว่ามีหลายคนเข้าไปร้องเรียนนะคะ
แล้วเรื่องนี้ล่าสุดก็ไปถึงกรมการขนส่งทางบก
เรียกตัวโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เนี่ยมาให้ปากคำแล้วค่ะ
คือคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้นะคะคุณผู้ชม
เป็นชายชาวไต้หวันเขามาอยู่กรุงเทพ

ตอนที่กำลังเรียกแท็กซี่จากเมืองทองธานี

ไม่กดมิเตอร์ค่ะเรียกราคาเหมาไป
เป็นเงิน สองพัน บาท ไม่กดมิเตอร์
นี่คือเหตุการณ์เมื่อบ่ายสองโมงของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
คลิปนี้นะคะปรากฏว่าพอมีการเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์

คือ สองพัน บาทเนี่ยมันค่าแท็กซี่หรือค่าเครื่องบิน
บางคนบอกอย่างนั้นทำไมมันแพงจัง
พันเนี่ยกรุงเทพเชียงใหม่ไปกลับเงินยังเหลือ

ต่อหลายคนเนี่ยมีการแท็กเรื่องนี้ไปที่กรมขนส่งทางบก
เพื่อให้มาช่วยจัดการมาช่วยดูแลเรื่องนี้กันหน่อย
เพราะว่านี่คือเหมือนกับมันเกินเหตุมากจริง
เตอร์ไม่กดก็แล้วแล้วก็เรียกแพงด้วยนะคะ
ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมคะมีความเคลื่อนไหวแล้วนะคะ
กรมขนส่งทางบกเนี่ยเรียกตัวคนขับรถแท็กซี่คันนั้นนะคะ
คือนายกิติพงศ์มาสอบสวน
นายกิติพงศ์ยอมรับค่ะว่าเขาเรียกเหมาค่าโดยสารจริง
กรมขนส่งทางบกก็ลงโทษโดยการเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สองพัน บาท
แล้วก็พักใช้ใบอนุญาตขับรถ เก้าสิบ วัน
รวมถึงมีการบันทึกประวัติการกระทำความผิดไว้ในระบบด้วย
ซึ่งถ้าหากว่าพบว่าทำแบบนี้อีกทำผิดซ้ำอีก
ก็จะเพิกถอนใบอนุญาตขับรถต่อไปค่ะ
จริงแต่งกายก็ผิดระเบียบนะเมื่อกี้เห็นใส่เสื้อคอกลมเฉยด้วย
มันต้องมีชุดยูนิฟอร์มของคนขับแท็กซี่ด้วยนะครับ